พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ
พร้อมด้วยเครื่องเกียรติยศหีบทองประกอบศพแก่นักบินและช่างเครื่องของกองทัพอากาศ
ที่ประสบอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมา
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ
พร้อมด้วยเครื่องเกียรติยศหีบทองประกอบศพ
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
โปรดก้าวโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกเกษมอยู่ศุกร์
พวงมาลาไปวางหน้าหีบศพทหารเสียชีวิต
แด่นาวาอากาศตรีพระศิษย์เตชเสนนักบินคนที่หนึ่ง
เรืออากาศเอกอลงกรจันกระจ่างนักบินคนที่สอง
และพันธาอากาศเอกวิสุทธิพุทธรักษา
เจ้าหน้าที่ช่างประจำเฮลิคอปเตอร์
ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์เฮลิคอปเตอร์ตก
ในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี

เป็นประธานพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ
แก่ผู้เสียชีวิตทั้งสามนาย

สนแจ้งผู้บัญชาการทหารอากาศพร้อมภริยา

พร้อมแสดงความเสียใจกับครอบครัว

ท่ามกลางบรรยากาศที่เป็นไปอย่างเศร้าโศก

เพื่อนนักบินรวมไปถึงประชาชน
ร่วมพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพจำนวนมาก

จะเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิษฐรรมทุกวัน

ณชาปนสถานกองทัพอากาศ
วัดพระศรีมหาธาตุวรวิหารบางเขน